คุณผู้ชมพาไปที่ปลวกแดงจังหวัดระยองกันหน่อยนะคะ
เจ้าของร้านขายของชำแล้วก็เป็นเจ้าของสุ่มไก่บอกว่า
เออเศรษฐกิจมันคงไม่ดีจริงแหละ
เพราะหัวขโมยค่ะมันขโมยได้แม้แต่สุ่มไก่
มูลค่าห้าสิบบาทมันก็ยังเอาไปนะคะ
นี่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้

เอาแต่สุ่มไก่ค่ะห้าสิบบาทคุณผู้ชมนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
ขี่เข้าไปข้างร้านขายของชำแล้วก็มาจอดตรงนี้
ลักษณะคือโทรถามฉันไม่แน่ใจคุณลองจินตนาการ
โทรหาใครปลายสายแต่แน่นอนว่าโฟกัสของเขาคือสุ่มไก่ค่ะ
หลังนี้เหรอเอาสุ่มเหรออะไรอย่างนี้เหรอ
จินตนาการว่าเขาโทรคุยกับใครนะคะ
หมายก็คือสุ่มไก่ค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพได้ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปขโมยสุ่มไก่จากร้านขายของชำ

กลางวันแสกเที่ยงตรงค่ะตะวันนี่ตรงดิ่งที่ศีรษะเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือร้านขายของชำเลขที่ห้าหนึ่งสามหมู่ที่หนึ่งตำบลปลวกแดง

เราไปถามเจ้าของร้านขายของชำแล้วก็เป็นเจ้าของสุ่มไก่ที่โดนขโมยด้วย
คุณจักริดเทพมณีอายุสี่สิบแปดปีเล่าบอกว่าสักประมาณเที่ยงเมื่อวานเนี่ย
เที่ยงตรงเลยนะ คนร้ายรายนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาข้างร้าน
แล้วก็เข้าไปขโมยสุ่มไก่ที่วางอยู่ข้างร้าน
แล้วขี่รถออกไปทางตัวอำเภอปลวกแดงของจังหวัดระยอง
จังหวะที่ผู้ชายคนนี้เห็นไหมเอาไปแล้ว
จังหวะที่เอาสุ่มไก่แล้วขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเนี่ย
ภรรยาของเจ้าของร้านภรรยาของคุณจักริดตะโกนถามว่า
เอาสุ่มไก่ไปทำอะไรเอาไปทำอะไรนะคะ
แต่คนร้ายก็ไม่ยอมตอบค่ะรีบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเอาสุ่มไก่จากไปเลยค่ะ
ทีนี้เราก็ถามเจ้าของร้านมูลค่าเนี่ยนะไอ้สุ่มไก่เนี่ยเท่าไหร่ได้
เจ้าของร้านบอกว่าก็ประมาณห้าสิบบาทคือมือสองใช้มานานแล้ว
ถ้าไปซื้อมือหนึ่งก็สักประมาณ๑๕๐บาทไม่เกินสองร้อยประมาณนี้
คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเอาไปขังไก่เขาคงไม่มีเงินจริงอะนะคะ
แม้แต่สุ่มไก่ก็ยังขโมยได้นะคะทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไป
คุณจักริตบอกว่ามูลค่าของของมันไม่ได้เยอะอะไร
ก็เลยไม่ได้มีการไปแจ้งความผู้สื่อข่าวถามต่อบอกว่า
อยากจะบอกอะไรกับชาวบ้านไหมนี่เห็นไหมกล้องวงจรปิด
คุณจักริดบอกว่าสิ่งสำคัญตอนนี้นะนอกจากเทพยาฟ้าดินที่มองลงมาเป็นพยานแล้วนะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นพยานอย่างดีในโลกมนุษย์แบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นอยากฝากให้ชาวบ้านบอกว่าติดกล้องวงจรปิด
ติดกล้องวงจรปิดเห็นเลยนะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ถ้าเกิดว่ามูลค่าของมันมากกว่านี้ก็เอาผิดได้แหละ นะครับ ใช่ แม่
มีลักษณะของการรับออเดอร์ด้วยนะ รับโทรศัพท์ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
อันไหนกี่อันหลังไหนอย่างนี้เหรอ